ตลาดมารวยที่สมุทรปราการระทึกเลยเมื่อวานนี้ประมาณสักบ่ายสองกว่าค่ะ
โจรบุกเดี่ยวมาชิงทองน้ำหนักทองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท
โอ้โห เข้า ท้ายทอยอืม ตำรวจยิงสกัดนี่ เข้า ท้ายทอย
สรุปโดนดำเนินคดีนะตำรวจอะ

โดนยิงเสร็จนี่ล้มลงไปเลยคุณผู้ชมฮะครับ
โดนจับใส่กุญแจมือไปนี่คือนายบุตรปิยะบังทองหลางครับ
อายุสามสิบสี่ปีคนร้ายที่เข้าไปชิงทอง แล้วโดนยิงเข้าท้ายทอยนะ
อยู่หน้าห้างทองเยาวราชบางกอกครับในตลาดมารวยมาร์เก็ตที่สมุทรปราการ
บุตรปิยะเนี่ยคนก่อเหตุก็บาดเจ็บนะโดนท้ายทอยโดนเข้าท้ายทอยฝั่งซ้ายไป
เจ้าหน้าที่นำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล ค่ะ
บ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวานนี้ครับแล้วหลังเกิดเหตุ
ตำรวจสภสาขลาจังหวัดสมุทรปราการไปตรวจสอบ
ก็เจอมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะโอ้โหนี่แสดงว่าเตรียมการจะหลบหนีแล้วสิเนี่ย
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยก็เป็นมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายครับ
นี่ล้มพลิกคว่ำตะแคงอยู่หน้าร้านทองเลยแล้วก็มีปืนเก้ามมตกอยู่ข้างตัวคนก่อเหตุด้วย
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบวงจรปิดในร้านทองก็เห็นว่าบุตรปิยะ จอดมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าร้านครับ
นั่นอะจอดแล้ว จอดปุ๊บเดินเข้ามาในร้าน นี่จังหวะจอดแล้วก็ค่อยๆเดินเข้ามา ค่ะ อืม อ่า
ควักปืนออกมาครับ พร้อมกับถุงดำนะส่งให้พนักงานสองคน ใส่ทองมา ใส่ทองมาเดี๋ยวนี้ ครับ อา
นี่เอาปืน จี้ด้วย บังคับให้เอาทั้งเงินทั้งทองใส่ในถุงดำ อุ้ยอุ้ย ครับ ค่ะ
ทำตัวไม่ถูกแล้วพนักงาน คนร้ายก็เลยเอื้อมมือไปคว้าเอาถุงดำมาใส่เองครับ ใช่ใช่
แล้วพอแล้วเอาเอาถุงมานี่ใส่เองเลยจากนั้นคนร้ายเอาปืนยิงใส่กระจกเคาน์เตอร์จนแตกครับ
แล้วกระหน่ำยิงประตูกระจกครับนี่กวาดอยู่กวาดอยู่ อื้อหือ
คือตอนนั้นพนักงานในร้านก็ไม่เอาแล้ว คือเขาหนีไปข้างหลังแล้วนะ
แล้วเขาล็อกล็อกประตูเอาไว้อะ เออกดล็อกไว้อะ
แต่โดนยิงครับยิงจนประตูแตกครับแล้วพยายาม เอาทองน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ค่ะอ๋อ
มูลค่ากว่าห้าล้านบาทก็ทอง บาทละสามหมื่น สองอะ หนีขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าร้าน หันมาเอา อีกอะอืมอืม
แต่จังหวะนั้นคุณผู้ชมฮะ สิบตำรวจโทตริน ตรินนะ
ผบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสพสาขลานั่งกินข้าวอยู่ในตลาดพอดีเลย พอดีเลย
ได้ยินเสียงปืนพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะครับเดินออกมาดูบอกหยุดหยุดหยุด
บอกคนร้ายให้หยุดมีเหรอมันจะหยุดมันไม่หยุดครับคนร้ายกราดยิงใส่หลายนัด
เปิดทางหนีไงสิบตำรวจโทตรินก็เลยจำเป็นต้องชักปืนพกเนี่ย
ยิงสวนไปนัดเดียวครับโอ้โหแม่นเหลือเกินพี่พุ่งเข้าใส่ท้ายทอยคนร้ายบาดเจ็บแล้วก็นำมา
ซึ่งการจับกลุ่มตัวตรงนี้ครับ แม้กระสุนปืนที่คนร้ายใช้ยิงในที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่ได้โดนใครนะแต่มีแม่ค้าในตลาดที่ร้านเขาอยู่ตรงข้ามร้านทอง
เกือบโดนลูกหลงไป แม่ค้าเนี่ยรอดมาได้เพราะพัดลมฮะ เออ ฮะ ยังไง
ทางขวาในจอทางขวานี่พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต แม่ค้าเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้าของพัดลม ค่ะ
เป็นจังหวะที่คนร้ายยิงสู้กับตำรวจกระสุนของคนร้ายไปโดนพัดลมพอดี
ถ้าไม่มีพัดลมมาบังเนี่ยโอ้โหเข้าไทยทอยแม่ค้าไป ค่ะ
แต่แต่แต่คุณผู้ชมในส่วนของทางคดีเนี่ยนะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการยืนยันว่าสิ่งที่
ตำรวจโทตรินตัดสินใจทำแบบนั้นที่ยิงสวนไปนัดเดียวนั่นน่ะ
ทำถูกต้องเป็นไปตามยุทธวิธีเพื่อป้องกันการสูญเสียครับ

เรื่องต้นพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหากับสิบตำรวจโทตริน
ในฐานความผิดข้อหาพยายามฆ่าครับ
ฟังท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการครับ สำหรับ
ความเห็นผมนะถูกต้องเพราะมีการ cover สองฝั่ง มีการแสดงตัวนะครับซึ่งพอปั้งปั้งนี่น้องผมวิ่งมาแล้ว น้องผมวิ่งวิ่งมามาดูแล้ว ถ้าไม่ยับยั้งอาจจะเกิดเหตุบานปลายอย่างนี้ ตลาด
มันเป็นตลาด แล้วจากที่เขายิงออกมาที่กระจกหน้า
ร้านทองเนี่ยนะฮะยิงสี่นัดเลย แล้วที่ ลูกกระสุนไม่ยิงขึ้นบนยิงทำลายกระจกเนี่ย ยิงเข้าตลาด เห็นว่าทะลุไปเกิดไปโดนแม่ค้า ไม่มีพัดลมแม่ค้าตาย

ก็ถ้าถ้ามันจำเป็นก็ต้องทำถ้า นะ

แต่ประชาชนบางทีเขาไม่รู้
เขาไม่ได้ป้องกันเขาไม่รู้วิธีหลบหนี

บางคนบอกโอ้โหตำรวจยิงโจรก็ผิดด้วย
คือเขาแจ้งข้อกล่าวหาตามกระบวน

ตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลใหม่

แต่ปืนที่ผู้ก่อเหตุใช้ในการจี้ชิงทอง

ไปก่อเหตุชิงปืนคนอื่นมาก่อน

มีคดีครั้งเก่าอยู่ในพื้นที่สนบางพงพาง
ครับแล้วก็เอาปืน ที่ชิงมาตอนนั้นน่ะ อ๋อ

ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการส่วนทองก็นี่
อยู่ในตะกร้านี้เลยที่ไปกวาดมาได้ครับ